คุณผู้ชมคะรู้หน้าไม่รู้ใจอย่าตัดสินหนังสือจากปก

คือพวกนี้เวลาที่เราเห็นเขาดูบุคลิกดี ครับ

เพราะว่าผู้ชายคนนี้เอาจริงเขาก็แต่งตัวดีนะ
แต่ท้ายที่สุดแต่งตัวดีแล้วมาขโมยอะไร
ขโมยมือถือเนี่ยดูสิเอาเห็นแบบเนี้ย
ถ้าเกิดมองเผินนะก็เขาดูบุคลิกดีดูดีนะ

นี่ฮะก็เล่าเป็นฉากให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะฮะ
เขามาตรงเคาน์เตอร์สินค้าตรงนี้
หยิบจับอะไรไม่รู้แล้วก็ของมันหล่นไปแล้วใช่ไหม
เขาก็เรียกพนักงานมานะครับให้พนักงานมาเก็บซะ
แต่สิ่งที่เขาหยิบออกมาแล้วนะคุณ
เขาใส่ไว้ในตะก้าแล้วเห็นไหมว่าเขาทำอะไรอยู่
นี่ไงเอากระเป๋าสีดำของเขาเนี่ย
มาวางบนตะก้าและจากนั้นไปไหนนี่
มามุมนี้มุมนี้ ยังไงอีก ไปหลบหลังเสา
แล้วก็เอาของที่ขโมยมาเมื่อกี้
ยัดใส่กระเป๋าเป้ของตัวเองซะ

แต่ที่เห็นแบบชัดคือมือถือ

สิบเก้า บาท เออเนี่ย
เขาเลือกแล้วล่ะว่าจะเอาชิ้นนี้

เห็นคนไม่ค่อยมีปลอดคนก็เอายัดใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว

จับสินค้าอื่นไปจ่ายตังค์

แต่ไอ้ที่ถือไอ้ที่ขโมยไปยัดใส่กระเป๋าไปไม่จ่ายนะ
มันมีด้วยช่วงหนึ่งนะที่ในวงจรปิด
ที่เขาเดินไปเคาน์เตอร์แล้วเอาลำไยไปจ่ายเงิน

แล้วถามว่าลำไยมันราคาถึงแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไหมล่ะ
พนักงานที่เขาอยู่ที่ร้านเขาก็เล่าให้ฟังนะ

เหลือพนักงานอยู่ตรงแคชเชียร์อยู่คนเดียวเอง

เดินรอบร้านหยิบจับของ
จนลูกค้าคนอื่นที่เขาอยู่ในร้านก็จ่ายตังค์แล้วก็ออกไปจนหมด
ทีนี้พอผู้ชายคนนี้เสื้อชมพูเห็นว่าเออคนในร้านน้อยละ
พนักงานไม่เห็นแล้วตรงมาหยิบเลย
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาเรียกว่าอะไรอะตะก้าเอามือถือใส่ตะก้า
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เอามือถือใส่ตะก้า
แล้วเอากระเป๋าปิดไว้แล้วไปหาที่แอบหลังเสา

แล้วก็เอามือถือยัดใส่กระเป๋าเขา

คุณเขาจ่ายตังค์ผ่านแอปค่าลำไยเท่าไหร่เอง
คือพอชำระเงินเสร็จก็ออกจากหน้าร้านหน้าตาออกไปจากร้านหน้าตาเฉยเลย

ลองฟังเสียงพนักงานค่ะ
เลือกของตรงนี้ก่อน เลือกเลือกของตรงนี้เสร็จปุ๊บ แต่ ทำท่
นั่งนั่งลงไปนั่งนั่งยังไงนั่งนั่ง
ก็ใช้กล้องตัวนี้จะมองไม่เห็นเลย
นี่เห็นไหมคือเขาก็ให้ดูแหละว่ามุมกล้องไหนที่จับภาพได้
มุมกล้องไหนเห็นมุมกล้องไหนไม่เห็น
พนักงานบอกว่าที่ร้านนี้จริงกล้องวงจรปิดเยอะมาก

แล้วเนี่ยเขายังกล้าก่อเหตุแบบนี้
ทีนี้พนักงานเขาก็เลยเอาคลิปนี้คุณผู้ชมเอาไปโพสต์
แล้วก็บอกว่าใครที่เจอตัวผู้ชายคนนี้นะ
คืออยากตามจับแล้วก็ประกาศตามหาตัวคนนี้ผ่านทางเฟซบุ๊กด้วย
แล้วก็ส่งให้กับสื่อด้วยให้ตามหาตัวคนร้ายมาลงโทษ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายโทรศัพท์มันก็แพงนะตั้งเก้าพันนะคะ
แล้วก็เห็นคนที่ร้านเขาคุยกันนะ
เมื่อดูกล้องวงจรปิดแล้วบอกโอ้โหนี่ก็แต่งตัวดีนี่นะ
ใช่ไง ตัดสินอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ หน้าตาก็น่าจะดี นะครับ